ส่วนเหตุการณ์นี้ครับที่ปฐุมธานีสลับมาดูกันหน่อยครับ
อาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะคุณผู้ชม
หมาตัดหน้ารถเห็นหน้าตาแป้นแลนของหมาตัวนี้

แต่พอมันวิ่งตัดหน้ารถแล้วมีคนรถล้มระบาดเจ็บ
คราวนี้แหละฮะจากที่น่ารักก็กลายเป็นว่า
มันน่าสนน่าตีจังเลย
ปรากฏว่าเจ้าของหมาเองเนี่ยนะครับคนที่เขาดูแลหมาตัวนี้
ก็พูดตรงว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกนะ
แต่ว่าถ้าผู้เสียหายจะเรียกร้องเงินและให้เขาชดใช้
พูดตรงได้เบี้ยคนชะลาเดือนละเจ็ดร้อย
ขอผ่อนจ่ายเดือนละร้อยได้ไหมล่ะกับค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
ไม่รู้ว่าจะเป็นกี่ปีหรือกี่สิบปีดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
นู่นฮะจังหวะตรงเมื่อกี้นี้ทันไหมครับ
คือหมาเนี่ยเดินอยู่บนถนนตรงนี้นะ
ดูอีกรอบหนึ่งแล้วมอเตอร์ไซค์เขาขี่มา

หมาวิ่ง ตัดหน้าพอดี เลย เออมันวิ่งมา เลยอะ

แล้วก็มีเสียงคนตะโกนกรี๊ดตกใจมาด้วยจังหวะนั้น

แต่อาจจะเกิดขึ้นกับใครสักวันหนึ่งก็ได้
แล้วจริงลักษณะแบบนี้นะคุณคิงเอาตรงเลยนะ
มันเกิดบ่อยนะเรื่องหมาวิ่งตัดหน้ารถเนี่ย
ใช่ครับแล้วอันตรายนะคือถ้ารถล้มมาเนี่ยไม่เจ็บก็ตาย
มีความเสี่ยงหลายครั้งก็เห็นเป็นข่าวใช่ไหมครับ

หมาตายก็มีข่าวอีกนะฮะ
เจ้าของหมาจะรับผิดชอบไม่รับผิดชอบ

ผู้เสียหายเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง

บอกว่าแฟนนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อกับข้าว
แถวหมู่บ้านตลาดสองร้อยปีรังสิตปฐุมธานี
แล้วหมาวิ่งตัดหน้านี่ครับสภาพคนเจ็บ
อย่างนี้จะต้องเรียกร้องอะไรได้บ้างเนี่ย
เพราะว่าหมาตัวนั้นมีเจ้าของเป็นคุณป้าคนหนึ่ง

แต่ว่าคุณป้าเขาก็บอกว่าคือป้าไม่มีตังค์
ขอผ่อนเดือนละนะเดือนละหนึ่งร้อยบาทได้ไหม
โอ้ย งงเลยครับเอายังไงดี
ติดต่อไปทางลูกของคุณป้าก็ไม่รับผิดชอบกับเรื่องนี้
อ้างว่าไม่สะดวกจะคุยด้วย
และค่ารถเอ่ยค่าที่ต้องหยุดงานเอ่ย
แล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอีกล่ะ
ค่าทำขวัญค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่แล้วเนี่ย

ก็แนะนำว่าฟ้องร้องที่ศาลละกัน

ผู้สื่อข่าวไปคุยกับคุณมนัสศักดิ์ครับ
อายุ ยี่สิบสี่ ปี เจ็บที่หัวไหล่

นี่ฮะก็ต้องใส่เฝือก
แล้วก็อุปกรณ์ช่วยพยุงแขนเอาไว้

เขาบอกมีอาชีพขับรถหกล้อติดกระเช้า

เจ็ดร้อย หยุดไป แปด วันเท่าไหร่แล้วฮะ

และถ้าเป็นแบบนี้ใครจะรับผิดชอบเขาล่ะ
เงินเขาเนี่ยต้องได้รายวันนี่ก็ไม่ได้

ไหนจะค่ารักษาพยาบาลอีกเป็นหมื่น
โอเคมีประกันอุบัติเหตุดูแลตรงจุดนั้น
แล้วมอเตอร์ไซค์ที่ล้มที่พังเสียหายล่ะ
ค่าซ่อมก็ยังไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่เลย

เขาบอกว่าเห็นใจหน่อยได้ไหมล่ะ

ขอผ่อนจ่ายเดือนละร้อยได้ไหม

ก็พูดว่าเป็นคนแก่มีเงินเดือน๗๐๐
แล้วก็อยากได้ให้เราไปฟ้องเอาครับ
คือตอนนั้นคือมันยังไม่ได้สรุปเรื่องค่าซ่อมรถครับ
แกก็เลยตำรวจก็เลยปัดให้ผมมาเคลียร์ค่าซ่อมรถก่อน
แล้วก็ค่ารักษาค่าสินใหม่ให้มาคุยกันอีกทีหนึ่งครับ
คำนวณคร่าวคุณขวัญคุณผู้ชมครับ
คำนวณมาค่ะ ค่ะ สมมุตินะ สมมุติว่าที่เขาบอก
รายได้วันละเจ็ดร้อยแปดวัน ห้าพันหกร้อยแล้ว
ค่ารักษาพยาบาลของเขาเนี่ยหนึ่งหมื่น

ค่าซ่อมมอเตอร์ไซค์อีกไม่รู้เท่าไหร่ตีกลม
ประมาณหนึ่งหมื่นได้ไหมน่าจะพออยู่หนึ่งหมื่นบาท
บาทตีกลมถ้าสมมุติว่าจะต้องจ่ายสองหมื่นห้าพันบาท
บาทถ้าเกิดว่าจะไปเรียกจากทางเจ้าของหมาให้ช่วยรับผิดชอบ
เจ้าของหมาบอกว่าจ่ายได้แค่เดือนหนึ่งร้อยจะต้องจ่ายให้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบเดือน
เดือนนี่เท่ากับ ยี่สิบ ปีเศษนะ
ปีกับอีกประมาณแปดเดือน เพื่อจะชดใช้
ยังไงล่ะเนี่ยไปฟังเจ้าของหมาหน่อยไหมครับ

ป้าน้อยอายุเจ็ดสิบสี่บอกว่าวันนั้นมีผู้หญิงมาหาที่บ้าน
บอกว่าหมาของป้าเนี่ยวิ่งออกนอกบ้านแล้วไปตัดหน้ามอเตอร์ไซค

ตอนเกิดเหตุป้าไม่อยู่บ้านป้าไปโรงพยาบาล
แล้วพอกลับมาเนี่ยก็เห็นหมาของป้าอยู่ในบ้านแล้ว
ไม่รู้ว่ามันออกไปไปข้างนอกมานะ
ค่าเสียหายที่เรียกเอาจริงก็ป้าพูดตรง

ขอผ่อนจ่ายเดือนละหนึ่งร้อยได้ไหม
ป้าฝากขอโทษผู้เสียหายเขาด้วยนะ

ตะข่ายแล้วแต่มันก็ยังที่จะไปตะกุย

แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้อีกคุณป้า

เพราะว่าเนี่ยเรื่องนี้คุณคิงเชื่อไหม
เป็นความเห็นที่หลากหลายของคนดูของเรามาก
บางคนบอกสงสารคนที่เจ็บอืม

บางคนบอกป้าจะผ่อนเข้าไปแบบนี้ไม่ได้

เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าทางกฎหมายจะว่าอย่างไรนะครับ

ถ้าหากหนักกว่านี้เกิดมีคนตายขึ้นมาจะเป็นเรื่องใหญ่เลย
ต้องระมัดระวังกันทุกฝ่ายทุกคนด้วยฮะ